ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูเอกลักษณ์ล้านนานะคะเป็นธรรมาสน์ เอกลักษณ์ล้านนาที่เหลือหนึ่งเดียวนะคะ ครับ อืม
ในจังหวัดพยาวค่ะและตอนนี้นะคะยังคงมีพระสงฆ์และก็สามเณรค่ะ
ขึ้นธรรมาสนี้นะคะไปเทศนาโปรดสาธุชนอยู่เลยค่ะ
ซึ่งทางวัดอนุรักษ์ไว้ค่ะ
ธรรมาสล้านนาภายในวัดสว่างอารมณ์อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาความสูง เก้า เมตร
ฐานนั้นกว้าง สอง เมตร เป็นเสากระโดงตั้งนะคะ ปลายเป็นยอดฉัตร
มีบันไดให้พระสงฆ์หรือสามเณรเดินขึ้นไปนั่งแสดงพระธรรมเทศนา
ซึ่งก็มีลวดลายแกะสลักสวยงามค่ะปิดทองคำเปลวหนึ่งหมื่นแผ่นนับเป็นหนึ่งเดียว
ในจังหวัดพยาวที่ยังคงใช้ธรรมาสล้านนามมาจนถึงปัจจุบันนะคะ
พระครูกัลยาโนภาเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์พร้อมชาวบ้านร่วมถวายปัจจัยนี้ค่ะ
สร้างธรรมาสล้านนาขึ้นด้วยงบประมาณ สามแสนห้าหมื่น บาท
และใช้ไม้สักที่ชาวบ้านนำมาถวาย เพื่อให้ธรรมาสน์ล้านนาอยู่คู่กับวัดต่อไป
ปัจจุบันทุกวัดใช้ธรรมาสแบบประยุกต์ทั่วไปแล้วนะคะหรือว่าแบบสมัยใหม่
วัดมีธรรมาสล้านนาเช่นกันแต่ว่าไม่ได้ใช้เพราะว่าต้องเก็บไว้เป็นของเก่านะคะ
จึงมีการสร้างขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะใช้งานจริงค่ะ